ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอาการบาดเจ็บของเขา
ผมแอบได้ข่าวมาว่าเจ้ากอล์ฟของเรา

เจ้ากอล์ฟเขาโดนอะไรมาบ้าง
และในแคมป์ทีมชาติเขาสนิทสนมกับใครมากที่สุด
นักเตะในทีมชาติเลยหรือว่าเพื่อนๆสโมสรเนี่ยซี้ซี้ใคร
คือเมื่อก่อนแน่นอนกับชะปุ๋ย
พอชะปุยเจ็บก็มานอนกับทิตองโด

ใช่คือจนทุกคนแซวว่าแบบชอบลูกครึ่งอะไรอย่างนี้ เจนี่

สีสีสัวสีสัวเป็นเพื่อนนั่น

ลงไอจีวันก่อนนะฮะบอกว่ายี่สิบสามแล้วนะเจ
เลิกแกล้งพี่ได้แล้วพี่เจ็บ

ลูกหนู เจ็บ แล้วต่อยแรงอะพี่แล้วลูกหนูมันขึ้นอะ
ต่อยซ้ายที่ผมพอผมจับข้างนี้ก็ต่อยข้างนี้
หนีไม่ทันมันมันเร็ว ขอให้พี่
ก๊อฟหายไวอะหมอเจคอยดูแลตลอดอะ พอแล้วเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิม
เรียกได้ว่าเป็นที่รักของเพื่อนจริงเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ผมว่าเพื่อนในแคมป์เนี่ยคงเหงาไม่น้อยเลยนะครับ
เพราะเจ้าตัวเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมา
เลยไม่ได้ไปช่วยเพื่อนร่วมสู้ศึกกับชาติต่างๆ
ซึ่งอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังนี้
กอล์ฟได้ต่อสู้มาอย่างยาวนาน

และได้กลับไปร่วมรับใช้ทีมชาติ
พี่ก๊อฟเนี่ยบาดเจ็บ

เอ็นไขว้หน้าคือ ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะอันนี้พักมากี่เดือนแล้ว ใช่ตรงนี้ ครับ
ตอนนี้พักมาหนึ่งเดือนแล้วหนึ่งเดือนต้องพักทั้งหมดกี่เดือน

ถือว่าเป็นการเจ็บหนัก ที่สุดป่ะ เจ็บที่นานยาวที่สุดหนัก
สุด ของการเล่นฟุตบอลมา หนักที่สุดเพื่อนไปเมืองนอกลงไปแข่งเรานั่งดูเชียร์แต่ในทีวี ความรู้สึกมันเป็นยังไง ใช่ รู้สึกอยากช่วยเพื่อนได้ไปด้วยอาจจะไม่ได้มากก็น้อยแหละช่วยเพื่อนได้แน่นอนอะไรอย่างงี้คือเสียดายเสียดาย เห็นเพื่อนแข่งเสร็จไม่รู้นึกอะไรลุกมาใส่

เดินอยู่ในห้องนั่นแหละ พอบาดเจ็บปุ๊บ

ถ้าเผาก็เป็นถ่าน

แต่ถ้าเราผ่านคำวิจารณ์ผ่านความท้อแท้ไปได้

โอ้โหเรียบร้อย สามประตูต่อสอง อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้โห ทีเด็ดครับสองตัวสำรอง

เนื่องจากต้องรีบต่อสู้กับอาการบาดเจ็บของตัวเอง
เพื่อเป้าหมายการกลับคืนสู่ทัพช้างศึกอีกครั้ง
แต่ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะยังไม่พร้อม

จิตใจของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าภูผาเพชรมากขึ้นอีกเท่าตัวเช่นเดียวกัน
ที่ที่ที่มันสั่นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ใช้งานมันนาน เพราะปกติเราจะซ้อมมันใช้งานมันปกติ พอเราห่างพอบาดเจ็บแล้วกล้ามเนื้อมัดเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ ของก๊อฟอะเขา
เป็นสองตัวก็คือหนึ่งเป็นเอ็นไขว้หน้าสองก็คือเอ็นด้านใน
ข้อเข่าส่วนระยะเวลาก็คือถ้าผ่าขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลา
ประมาณประมาณหกถึงเก้าเดือน ในการ
ฟื้นฟู ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่นักกีฬาแต่ละคน บางคน
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ซูซูกิครับ
ปลายปีนี้ครับก็ยังไงก็อย่าทิ้งพวกเรานะครับฝากให้กำลังใจ

นะครับนะฮะก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนครับ นะฮะผมและโค้ชซิโก้นะครับก็จะอยู่นะครับทำรายการดีๆแบบนี้
นะครับเกี่ยวกับฟุตบอลไทยให้แฟนบอลชาวไทยนะครับได้สนุกกันอย่างแน่นอน

เราต้องเราต้องมีสติมีสมาธิ
เพราะฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์

ความสนุกความท้าทายมันอยู่ตรงนี้นะครับ

เราพยายามช่วยเพื่อนให้ได้มากที่สุด

ผ่านความท้อแท้ไปได้
เราก็จะเป็นเพชร